คุณผู้ชมฮะนี่มาดูเรื่องนี้กันหน่อย

แต่กลิ่นตุที่ว่าเนี่ยโอ้โหมันตุออกมาว่า

มีเซนต์ว่าเมียคบชู้อยู่หรือเปล่า
ก็เลยกลับมาที่บ้านปรากฏว่า
มาเจอสิครับภาพเมียเนี่ยพาผู้ชายอื่นเข้ามานั่งกินเหล้าอยู่ในบ้าน
ทีนี้โอ้โหตัวผัวเนี่ยก็เลยคว้ามีดฟันชายชู้ไม่ยั้งเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุหึงหวงทำร้ายกันครั้งนี้
เกิดขึ้นในบ้านพักพื้นที่อำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ
โดยนางชนกนาฏโสนางามหรือว่าชื่อเล่นว่าตามน
อายุสี่สิบสี่ปีเจ้าของบ้านซึ่งน่าจะเป็นชนวนเหตุให้ผู้ชาย
เขาทำร้ายกันนะครับ ตามนเนี่ยก็เมานะคุณ
เมาตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปสอบปากคำ
พูดจาวกวนไปมาจับใจความไม่ได้
เอาแต่พูดบอกว่าผัวเนี่ยนิสัยไม่ดีผัวฉันนิสัยไม่ดี
ทำแบบนี้เสียหายมากไปฟันคนอื่นคนที่ไม่ได้รู้จักนะฮะ
ส่วนคนเจ็บคือใครก็คือนายธีรศักดิ์วายโยพักหรือว่าวัด
อายุห้าสิบสามปีนะคุณก็คือคนสวมกางเกงยาวรายพรางเนี่ยนะฮะ
นอนอยู่บนพื้นครับสภาพถูกฟันด้วยของมีคม
เลือดไหลทั่วร่างเลยมีบาดแผลที่แขนแล้วก็ศีรษะ

ส่วนผู้ก่อเหตุนะก็คือสามีของนางตามนนะฮะ
ก็คือนายสมชัยหรือว่าน้อยนะครับหนีหลบหนีไปแล้ว
เพื่อนบ้านบอกว่านายน้อยเขาทำงานต่างจังหวัด
หลายวันทีถึงจะกลับมาที่บ้านนะครับระหว่างนี้ที่บ้านนี้ก็จะมีผู้ชายเนี่ย
คอยเทียวรับเทียวส่งนางตามนนะฮะมาติดพันนางตามนอยู่ตลอด
และนายน้อยก็น่าจะรู้ระแคะระคายก็เลยน่าจะมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อย
ก่อนเกิดเหตุนางตามนได้รับเงินประกันรายได้ข้าว
ที่รัฐบาลช่วยเหลือกเกษตรกรเป็นเงิน ห้าพัน บาทนะครับ
ไปเบิกออกมาแล้วคุณไปเบิกออกมาแล้วจริงเนี่ย
ถ้าจะเบิกจริงต้องบอกสามีด้วยแต่ทีนี้ไปเบิกมาเอง
เอาเงินมาซื้อเหล้าดื่มฉลองกับนายวัด
ชายที่ ถูกสามีของเธอเนี่ยกล่าวอ้างว่าเป็นชู้กับเธอเนี่ยนะ
จู่นายน้อยเองนะฮะย่องเงียบกลับมาที่บ้าน
เดินทางมาต่างจังหวัดเลยกลับมาที่บ้าน
เห็นทั้งคู่กำลังกินเหล้ากันอยู่เกิดบันดาลโทษะ
คว้ามีดฟันนายวัดแบบไม่ยั้งนะครับ
ล่าสุดนะฮะตำรวจชุดสืบสวนทราบว่านายน้อยเนี่ย
กลับมาที่บ้านก็เลยเข้าควบคุมตัวทันทีนะครับ
โดยนายน้อยก็ยอมให้จับกลุ่มแต่โดยดีนะ
และสารภาพว่าทนเห็นภาพบาดตาบาดใจที่เมีย
อยู่กับผู้ชายอื่นในห้องสองต่อสองไม่ได้นะครับ
เป็นไปไม่ได้ ต้องมีอย่างกับเมียข่อยวาง
เออ เจ้าว่า อืม เออ บัดนี้เราเลยว่า

เหมือนการสอบปากคำในรถหรือปล่อยให้เขาระบายไปก่อนเหมือนให้เขาระบายนะระบายออกมาว่าเจ็บแค้นเมียยังไงเจ็บแค้นชู้เมียยังไงบ้างนะครับ
ทีนี้ฮะนางตามนก็เดินทางมาที่โรงพักพร้อมกับเพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
นางตามนบอกว่าจะมาเยี่ยมสามีแล้วก็จะมาประกันตัวด้วยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวจึงสอบถามให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
โดยเพื่อนของนางตามนบอกว่าต้องพูดความจริง
สิ่งที่เป็นความจริงก็คือวันนั้นมีการดื่มเหล้ากัน
แต่ว่านางตามนกับนายวัดอยู่กันในห้อง
ก็เลยถูกสามีของนางตามนที่กลับมาเห็นภาพบาดตาบาดใจ
ใช้ไม้ทุบตีแล้วก็มีดฟันวัดนะฮะ
พอพูดแบบนี้นางตามนก็เลยตบปากเพื่อนคุณผู้ชมเนี่ยอ๋อ
อุตส่าห์บอกว่าเดี๋ยวจะต้องบอกความจริงกับสื่อกับตำรวจ
แต่นางตามนไม่พอใจไม่พอใจเพื่อนตัวเองบอกว่าเพื่อนพูดมากไปแล้วนะ
คุณผู้ชมลองดูจังหวะนี้หน่อยนะฮะแต่ทั้งคู่เนี่ยลักษณะคือเมากลุ่มทั้งคู่เลยนะฮะ
ไปนอนอยู่ข้างบนบ้าน บอในห้องในห้องอยู่ข้างล่าง จ้ะ ห้องอยู่ข้างล่าง เอา แมนอยู่แมนบ่ นอนนี่ได้อิหยังกันบ่เนี่ย นี่ เปียเข้าไป คนที่เป็นเพื่อนคือชุดดำเนี่ยนะฮะ เปียเข้าไป

ขณะที่น้องชายของนายน้อยผู้ก่อเหตุนะฮะก็มาเยี่ยมนายน้อย
แล้วก็บอกว่าพี่ชายไม่ผิดนะเป็นการป้องกันตัว
เพราะอีกฝ่ายใช้ท่อนไม้ทุบก่อนพี่ชายก็เลยสวนด้วยมีดครับ
แล้วก็ถือว่าอยู่ในบ้านของพี่อีกด้วยนะ
เรื่องนี้ขอให้ตำรวจสอบสวนเพื่อให้ได้ข้อยุติ

ซึ่งอยู่อาการบาดเจ็บอยู่ในอาการบาดเจ็บ